เป็นเรื่องหนุ่มกันบ้างนะคะสำหรับบ้านฉัดบริรักษ์ค่ะ
พี่บอยปกรณ์วาเลนไทยก็เงียบเหงา
กุ้งกิ้งกุ้งกิ้งอยู่ที่บ้านนั่นแหละอยู่กับครอบครัว
เก็บตัวนะบ้านนี้วาเลนไทยเงียบกริ๊บเลยเงียบกริ๊บกันเลย
แต่ว่าหลายคนกำลังขุดแคะแงะประเด็นกันอยู่ว่า
เต้ยจรินพรเนี่ยมีอะไรกันหรือเปล่านะคะ
หลายคนอยากรู้ว่าเอ๊ะตัวเล็กสเปคเด็กเฮียหรือเปล่า
หลังจากที่คุณแม่งามทิพย์และน้องชายทั้งสองค่ะ
น่องแล้วก็พัฒน์นะคะรวมไปถึง
วันใหม่ด้วยน้องสาวคนเล็กบินไปพักผ่อนที่หมู่เกาะมอลดีฟค่ะ
แต่ก็ยังไม่วายมีเสียงกระซิบจากเพื่อนร่วมทริปนะคะ
ดีกรีผู้จัดละครเลยคุณตู่ปิยวดีนี่แหละ
แววมาว่าขนาดไปเจอวิวทิวทัศน์สวยของท้องทะเล
แต่หนุ่มบอยเนี่ยก็ยังจะคอยแต่เอ่ยชื่อของนักแสดงสาวร่างเล็กนะคะ
น้องเต้ยจรินพรอยู่อยู่บ่อยเลยพูดอยู่นั่นแหละ
ว่าที่พูดถึงส่วนใหญ่เนี่ยเป็นการแซวเล่นขำจริงป่ะบอย

แล้วก็ทีนี้ก็แบบเออล็อกไว้หลายเดือนแล้วตั้งแต่ปีที่แล้วครับล็อกไว้ประมาณเกือบครึ่งปีอะไรอย่าง
ว่าอยากไปด้วยกันแต่ไม่เคยไปอะไรอย่างนี้

แล้วทีนี้พอรู้ว่าเราไปช่วงนี้

พูดถึงเต้ยตลอดทริปเลยคืออะไรคะ

แต่ว่าเราก็คือเต้ยเล่นละครกับพี่ตู่อยู่อะไรอย่างนี้
แล้วก็ของผมเดี๋ยวก็มีละครที่จะออนกับเต้ยเหมือนกัน

ไม่มีว่ากันอะไรอย่างนี้